แล้วก็อยากให้น้องที่รับงานเอ็นดูไว้เป็นอุทาหรณ์
หนึ่งแล้วปรากฏว่าน้องเสียชีวิตในที่สุดเนี่ยนะคะเรื่องของ
การเสียชีวิตของน้องจบไปแล้วค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าพิธีต่างเสร็จสิ้นไปแล้ว
เมื่อวานนี้ก็นำเท่ากระดูกของน้องเนี่ย
ไปลอยอังคารที่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
แน่นอนว่าเป็นไปอย่างโศกเศร้า
แต่ว่าเรื่องของคดีมันยังไม่จบนะคะ
เอาบรรยากาศนี้ก่อนค่ะคุณผู้ชม

วัยสี่ขวบนะคะนี่ค่ะ

นำเท่ากระดูกไปลอยอังคารกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
หน้าพระเจดีมุตตาวหรือเจดีเอียง
วัดปรมัยยิกาวาสเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะ
โดยมีการลอยดอกไม้ทูบเทียม
ก่อนที่จะลอยเท่ากระดูกของน้อง
มีการโปรยข้าวตอกดอกไม้ไปตามกระแสน้ำแบบนี้ค่ะ
บรรยากาศแน่นอนไม่ต้องคาดอะค่ะ
เป็นไปอย่างโศกเศร้า โดยเฉพาะแม่ของน้องไฟล์ ครับ
น้ำตาไหลไม่หยุดเลยนะคะน้ำตาร่วงตลอดเวลา
บอกว่าลูกสาวให้ไปสู่พบภูมิที่ดี
ไม่ต้องเป็นห่วงแม่ไม่ต้องเป็นห่วงลูกชาย
แม่รับปากกับน้องไฟล์นะคะว่าจะดูแลลูกให้ดีที่สุด
แล้วสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่สะเทือนใจรู้ไหมคะว่าตอนไหน
ระหว่างที่ลอยอังคารจู่ลูกชายของน้องไฟล์
วัยสี่ขวบพูดขึ้นมาบอกว่าสงสารไฟล์
แม่ของน้องไฟล์บอกว่าหดหูมากพอได้ยินประโยคแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นค่ะ ลูกชายของน้องไฟล์ก็พูดต่อบอกว่าคิดถึงไฟล์
ไฟล์จะกลับมาไหมไฟล์จะมานอนกับเราไหม
ตอนนี้สิ่งที่แม่กังวลเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
น้องวัยสี่ขวบเนี่ยไม่รู้ว่าแม่ตัวเองเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
แม่ของน้องไฟล์บอกว่ากลัวว่าวันใดวันหนึ่งจู่น้อง
วัยสี่ขวบเนี่ยก็คือลูกชายของคุณไฟล์เนี่ย
เดี๋ยวจะบอกว่าให้โทรหาคุณไฟล์
เพราะแม่ลูกเขาโทรคุยกันทุกคืนนะคะ
เหมือนเมื่อวานเนี้ยตอนที่ขับรถมาอย่างนี้
เขาหลับพอเขาตื่นขึ้นมา
เขาก็บอกว่าหนูคิดถึงถึงไฟล์มากเลยอะยาย
เราก็จุกไม่รู้จะพูดยังไงพูดไม่ออก
เวลาไปอยู่บ้าน แล้วแล้วฝ้าจะกลับมาไหมอะ
แล้วไฟล์จะมาหาหนูไหมอะไรอย่างนี้
เขาก็จะพูดเหมือนเขานึกได้เขาก็จะพูดมาอย่างนี้ค่ะ
คือเรื่องของการเสียชีวิตของน้อง
คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียด
คุณหมอบอกว่าสักประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วัน
แต่ว่าเบื้องต้นมีการระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะภาวะแทรกซ้อนจากตับวาย
ส่วนว่าจะมีสารเสพติดในร่างกายของน้องไหมเดี๋ยวต้องรอผลนะคะ
เพราะเพื่อนของน้องแล้วก็ญาติของน้องเนี่ย
มีการตั้งข้อสังเกตว่า ฝั่งผู้จ้างเนี่ยคือมีการให้น้องเนี่ย
ใช้สารเสพติดเกินขนาดแล้วน้องช็อกเสียชีวิตหรือเปล่านะคะ
ตอนนี้เนี่ยตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วนะคะ
สำหรับคนว่าจ้างแต่เป็นข้อกล่าวหาในลักษณะคือ
เรื่องของความผิดการรวมตัวมั่วสุมแล้วอาจจะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาด
ของโรคโควิดแต่เรื่องของการเสียชีวิตของน้อง
ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใครนะคะ
ทีนี้คุณแม่ของน้องไฟล์บอกต่อบอกว่า
น้องไฟล์เป็นคนขยันทำงานทุกวัน
พอโควิดระบาดก็ต้องมารับงานลักษณะแบบนี้นะคะ
ที่ผ่านมาเพื่อนสนิทของไฟล์ก็มักจะเล่าเสมอว่า
ไฟล์เป็นคนที่ขี้กลัวเวลาไปทำงานลักษณะแบบนี้
คือรับงานเอ็นต้องมีเพื่อนไปด้วย
เพราะไฟล์เองกลัวว่าจะเป็นอะไรไป
ไฟล์เองมีลูกน้อยวัยสี่ขวบนะคะ
ซึ่งเพื่อนไปที่งานปาร์ตี้ด้วยทุกครั้งค่ะ
ก็เพิ่งจะรู้จักกันเนี่ยนะคะไอ้ครั้งล่าสุดเนี่ยที่
ไปบ้านของนายจ้างที่อำเภอบางประบาจังหวัดสุพรรณบุรี

ก็เพิ่งจะรู้จักกันในงานนี้แหละก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรกับไฟล์ขึ้นบ้างนะตอนนั้นนะคะ

ตอนแรกก็กลัวว่าคดีมันจะไม่คืบ
จนกระทั่งตอนนี้ตำรวจทำงานกันอย่างเต็มที่
ผู้การของจังหวัดสุพรรณบุรีท่านลงมาเล่นเองเลยนะคะ

แม่บอกว่าคดีก็มีความคืบหน้าไปมาก

ตำรวจยังไม่ได้มีการเรียกพ่อกับแม่

ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้

ได้มีการเปิดแชทข้อความที่คุณแม่เนี่ย
พูดคุยระหว่างผู้จ้างวาน
ให้ลูกสาวไปทำงานในวันเกิดเหตุ
มีใจความประมาณว่าคือผู้ชายคนนี้ไม่ได้รู้จักกับน้องไฟล์มาก่อน
แต่เคยเห็นน้องไฟล์เนี่ยไปรับงานอื่นแล้วก็บอกว่าที่จ้างน้องไฟล์เนี่ย
เพราะว่าน้องไฟล์เนี่ยนิสัยดีในข้อความแชทเนี่ยนะคุณแม่ของน้องไฟล์
ยังถามคนจ้างน้องไฟล์ด้วยนะคะบอกว่าคืนนั้นเนี่ยแม่ถามจริงว่าเกิดอะไรขึ้น
ผู้จ้างก็บอกว่าวันนั้นน้องมาปาร์ตี้ปกติ
แม่เข้าใจใช่ไหมลักษณะคือถามกลับไป
แม่เข้าใจใช่ไหมครับว่าเป็นงานชงเหล้าปกติ
ผมจ้างน้องมาสามคนและมีเพื่อนมาดูแลอีกสามคน
ส่วนทางผู้จ้างเนี่ยมีผู้ชายทั้งหมดสี่คน
กว่าจะได้ปาร์ตี้กันที่บ้านก็เที่ยงคืนกว่าแล้ว
เพราะไฟล์ต้องรอให้เพื่อนอีกสองคนมาก่อน
แล้วปาร์ตี้เนี่ยก็ลักษณะเป็นการชงเหล้ากันตามปกติ
แต่น้องเนี่ยตอนนั้นน้องช็อกไปเลย
แต่ตอนที่ช็อกไปเนี่ยยังมีสติอยู่นะฮะ
อันนี้ผู้จ้างวานบอกแม่แบบนี้นะคะ
แล้วตอนนั้นก็ช่วยกันปลุกให้น้องตื่นขึ้นมาก่อน
คือกังวลนะคะบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปส่งน้อง
ลักษณะแบบนี้กลัวว่าน้องจะไหลตายนะคะ
แล้วสุดท้ายเพื่อนของน้องไฟล์ก็บอกว่า
ไฟล์เป็นแบบนี้ประจำเขาเองก็ช่วยพาน้อง
ขึ้นรถกลับบ้านไปตอนสักประมาณ ห้าถึงหก โมงเช้า
อันนี้ข้อความที่คุณแม่คุยกับผู้จ้างวานน้องไฟล์นะคะ
สุดท้ายแม่ถามไปกับอีกฝ่ายหนึ่ง
แล้วหนูจะเอายังไงหนูจะช่วยแม่ยังไงได้บ้าง
ผู้จ้างหวานบอกกลับมาบอกว่าเดี๋ยวขอปรึกษากับทางคุณพ่อคุณแม่ก่อน
แล้วจะติดต่อกลับไปสุดท้าย
จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ติดต่อกลับมาเลยนะคะ
ว่าจะช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตยังไง